พาไปดูเยาวรุ่นคนนี้หน่อยอายุสิบแปดปีนะคะ
ศรีสะเกดคือจัดจ้านในย่านนี้มากนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนผิดไหมคะ

ตำรวจสภขุขันไปคุยด้วย

ถอดเครื่องแบบมาเลยเดี๋ยวก็ตบดาวหลุดเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง ถอดเสื้อมาต่อยกูตบดำ โอเคได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้น้อง

นี่ค่ะรองสวปรองสารวัตรป้องกันและปราบราม

สักคำหรือยังว่าเขาคุยกับคุณไม่ดี

สุดท้ายแล้วตำรวจบอกว่านั่งตรงนี้ไม่ได้แล้ว

ก็เลยพาตัวเนี่ยเข้าไปคุมขังนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
แล้วถามว่าสงบไหม
ไม่สงบยังฤทธิ์เยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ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

ตำรวจต้องตามคุณครูของผู้ชายคนนี้มาที่โรงพักเพื่อขอให้ช่วยอบรมไกล่เกลี่ยหน่อย
สุดท้ายสงบลง

กลัวครูสงบลงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจก็มีการส่งฟ้อง สาม ข้อหาด้วยกัน

ไม่ยอมเปิดเผยชื่อที่อยู่เพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย
ไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน
ก็มีการสารเองก็สั่งลงโทษนะคะ
ก็คือจำคุกสองปีปรับ สองพันห้าร้อย บาท
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปี
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้หนึ่งปีอย่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะ
ไม่งั้นโดนเข้าคุกแน่ นะคะ
นับถือพี่ตำรวจ ที่แบบนิ่งมากสงบมาก อืม

ใจเย็น ถอดหมวกถอดเสื้อแล้วไปซัดกับเด็กแล้ว